คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นภายในชุมชนแห่งหนึ่งแถวแถวตลิ่งชันนะคะ
ลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยเสพยาเสพติดกับเพื่อนมั่วสุมกันอยู่พอเพื่อนกลับไปแล้วคลุมคลั่ง
ลุ้มคลั่งเสร็จไปทำร้ายร่างกายแม่ตัวเองนะคะคือเอามีดไปไล่ฟันแม่
แม่ก็วิ่งหนีออกมาวิ่งตามแล้วเอามีดแทงกระหน่ำแทงแม่เลยนะคะครับ
แม่เสียชีวิตแล้วตัดลิ้นแม่จุดไฟเผาบ้าน
แล้ววิ่งคลุ้มคลั่งออกมาคนก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมตัว พอ ครับ
เจ้าหน้าที่มาผู้ชายคนนี้ในมือยังมีมีด
แล้วก็พยายามกระโจนใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องป้องกันตัว
ที่ยิงสวนไปเลยนะคะสุดท้ายผู้ชายคนนี้ถูกวิสามันเสียชีวิตค่ะ

นี่คือภาพจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
พยายามจะควบคุมสถานการณ์แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยในมือก็มีมีดด้วยนะคะ
กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยิงใส่ สุดท้ายถูกวิสามัญฆาตกรรมเสียชีวิตค่ะ
การเคารพหรือในโอ๊ตอายุสามสิบห้าปีนะคะ
โอ๊ตหรือนายนนทชัยคนนี้ค่ะเขาคลุ้มคลั่งอารวาสแล้วก็มีมีดดาบยาวประมาณเมตรหนึ่งนะคะ
เริ่มต้นจากฆ่าแม่ตัดลิ้นแม่จุดไฟเผาบ้านแล้วก็คลุ้มคลั่ง
คนแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าที่มาพยายามควบคุมสถานการณ์สุดท้าย
คลุ้มคลั่งไม่หยุดเจ้าที่ก็ยิงใส่จนเสียชีวิต
นี่คือที่จุดเกิดเหตุและภาพเหตุการณ์จังหวะวิสามันนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
สภาพศพของในโอ๊ตเนี่ยนอนตะแคงทับมีดอยู่
ถูกยิงที่กลางศีรษะหนึ่งนัด หายปลาร้าขวาหนึ่งนัดขาขวาสามนัด
ใกล้มือค่ะมีรูปแม่กับรูปครอบครัวใส่กรอบอยู่นะคะ
นี่นี่ค่ะเห็นไหมคะกรอบรูปคือรูปแม่และครอบครัว
บ้านของในโอ๊ตห่างจากจุดที่ในโอ๊ตถูกวิสามันไปประมาณห้าร้อยเมตร
พบศพแม่ของในโอ๊ตนะคะนางอีทค่ะเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
สภาพศพคือโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ แผลเวอะหวะเลย
ที่หน้าเนี่ยแผลเต็มเลยนะคะลิ้นถูกตัดออกไปด้วย
กรามถูกเลาะออกไปด้วย นิ้วขาดสองนิ้ว ตามตัวถูกเฉือน
แล้วยัดพระเครื่องไว้ในตัวค่ะนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำควบคุมเพลิงด้วยนะคะเพราะว่าไฟไหม้บ้านด้วยนะคะ
ครึ่งชั่วโมงอะค่ะกว่าจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
นายธรรมรงจ้อยเจืออายุห้าสิบห้าปี
น้องชายของนางสุรางรัฐนะคะ เล่าให้ฟังว่าตอนเช้าเนี่ย
โอ๊ตผู้ก่อเหตุมีอาการคลุมคลั่งเพราะว่าชวนเพื่อนมามั่วสุมเสพยาเสพติดกันที่บ้าน
ที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละค่ะพอเสพยากันเสร็จเริ่มเมากันแล้ว
เพื่อนเพื่อนก็แยกย้ายกันกลับ ในโอ๊ตนี่เริ่มเลย
เริ่มทำร้ายร่างกายแม่ แม่พยายามวิ่งหนีออกมานอกบ้าน
โอ๊ตก็วิ่งตามออกมาเอามีดฟันแม่ตัวเองนะคะ
แม่ล้มลงแล้วใช้มีดตัดลิ้นแม่ด้วยค่ะโอ้โห
หลังจากนั้นก็จุดไฟเผาบ้านแล้วในโอ๊ตเนี่ยนะ
ก็ยกพระพุทธรูปเอาไว้เหนือศีรษะวิ่งออกไป
หน้าปากซอยไปนอนแบบนี้นอนให้รถเหยียบแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
ญาติญาติก็รีบแจ้งตำรวจนะคะบอกเอาอีกแล้วในโอ๊ต
เอาอีกแล้วคลุ้มคลั่งอีกแล้ว ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มานะคะ
เพราะว่าแจ้งดับเพลิงด้วยเพราะว่าบ้านไฟไหม้ด้วยนี่ค่ะ
นายธรรมรงค์บอกว่า เห็นไฟไหม้เห็นควันออกมาจากที่บ้าน
ก็รีบวิ่งเข้าไปดูปรากฏว่าโอ้โหเห็นแม่ของในโอ๊ตถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ครับซึ่งก็คือพี่สาวของนายธรรมรง นายธรรมรงถามในโอ๊ตเลยว่า
ฆ่าแม่ตัวเองทำไม ในโอ๊ตตอบแบบนี้ค่ะ อืม
ตามหน้าจอนี้เลยในโอ๊ตตอบว่าไม่ใช่แม่กูไม่ใช่แม่กู
ย้ำอยู่แบบนี้สองรอบ พอตำรวจไปถึงตำรวจก็พยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อมก่อนนะคะ
เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลในโอ๊ตเนี่ยเอามีดขู่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะฉีดน้ำสำหรับดับไฟอะค่ะครับ
ฉีดใส่ในโอ๊ตพยายามจะให้ในโอ๊ตสงบอะนะ
โอ๊ตปีนกำแพงแบบนี้เลยปีนกำแพงข้างบ้านหนีออกมา
แล้วก็เหมือนกับพุ่งตัวใส่ตำรวจตำรวจสนบางเสาทงอะนะคะ
ตำรวจจราจรก็เลยวิสามันฆาตกรรมที่เชิงสะพานข้ามคลองลัดวัดใหม่ค่ะ
แล้วตอนที่ห้ามมันนะบอกโอ๊ตเฮ้ยนี่มึงฆ่าแม่มึงนี่
ทำไมมึงทำแบบนี้อะมันว่าไงไม่ใช่แม่มัน
มันเอาวิดาบฟันไม่ยั้งที่หัวหัวแม่มันทั้งที่ตายแล้วอะ
แล้วมันเกียมเหมือนว่ามันมันเกียมการเหมือนกันนะมันเหมือนกับมันจะแหละศพอันนี้
มันแฉละไม่เข้าหรืออะไรหรือว่าไม่ไม่ทันบางทีเพราะเรารู้เห็นก่อนนะ ลิ้นนี่ไงอยู่อยู่ปลายปลายปลายปลายปลายปลายเท้า เขายังไม่วิ่งเขาอยู่ในนั้นน่ะ เขาวิ่งอยู่ในนั้นน่ะ แต่ลิ้นแต่ลิ้นตัดติดตัวมาด้วย ไฟไหม้แล้วเขาวิ่งออกมา

อยู่อะแล้ววิ่งปีเข้ามาหาตำรวจอะซึ่งเจ้าที่เขาปฏิบัติงานเขาต้องป้องกันชีวิตใคร
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้ไปคุยกับนายนพดลกรานเคารพอายุสามสิบแปดปี
เป็นพี่ชายของผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ

เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ถึงขั้นฆ่าแม่ของตัวเองได้
ปกติแม่จะอยู่กับน้องชาย

น้องชายคนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะเป็นลูกคนสุดท้อง

พยายามจะบอกแม่ว่าไปอยู่บ้านผมเถอะ
แต่แม่ก็หนีกลับมาเพราะเป็นห่วงลูกชายคนนี้

สุดท้ายเนี่ยนะคลุ้มคลั่งนะคะ

แล้วก็มีพฤติกรรมคล้ายคนสองบุคลิก

เท่านี้ยังไม่พอเสพยาเสพติดด้วยค่ะ

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เหตุการณ์มันรุนแรง
สาเหตุการเผาบ้านการฆ่าแม่เนี่ยนะ

มีคนไปแจ้งความให้มาจับในโอ๊ต
เพราะคนเขาบอกว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย

แล้วจริงผมก็พาแม่ไปอยู่แล้วแต่แม่ก็ห่วงน้องชาย เลยกลับมาอยู่ที่นี่
ต้นนะก็รู้สึกว่าจะอาการเสียหรือสติไม่ดีก็หลังจากรถชนตรง เลยหน้าซอยบ้านไปหน่อยเนี่ยคือ
ก็มีการเย็บกระโหลกนิด นะครับแล้วก็ตั้งแต่นั้นก็อาการเหมือนจะเป็นคนสองบุคลิกอะไรแบบนั้น

ญาติญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าในโอ๊ตเนี่ย
อารวาสแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะครับ

ตอนแรกเนี่ยทำร้ายแต่แม่ตัวเอง
แต่ระยะหลังทำร้ายคนอื่นด้วยนะครับ

ญาติเขาก็ลักษณะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่

มันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าแล้ว มันกลาย
เป็นเหตุที่แบบไม่คาดคิดว่ามันจะเลยเถิดขนาดนี้ญาติญาติเขาบอก หนูแจ้งไปกี่ทีกี่ทีไม่มาโทรไปล่าสุดรับสายผมไม่มีหน้าที่จับผู้ต้องหา
แล้วให้หนูทำยังไงพี่ ตำรวจเธอใช่อย่างนั้น

สรุปแล้วมีคนตายตำรวจตอบหนูได้ไหม
ว่าสิ่งที่คุณบอกไม่จับไม่จับแล้วเป็นเนี้ย

หนูอยากรู้แค่นี้ ไม่มีหมาย

สงบสติอารมณ์สิทำไมคุณไม่จับ
ยังไงก็ไม่มีการตายฟรี
ทำไมตำรวจไม่จับมาสิบนายต้องโทร

หนึ่งเก้าหนึ่ง
ให้พี่หนูตายเหรอพี่
ทำให้พี่น้องหนูตายก่อนใช่ไหม

รถติดกันเป็นแถวหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว

เราบอกเขาไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าอะไร

เขาว่า ให้คนตาย
ก่อนเหรอ กฎหมายข้อไหน ถามว่ากฎหมายข้อ

ญาติญาติของผู้ตายสองศพ

ก็ต้องรอฟังว่าเจ้าหน้าที่จะชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไรกับทางญาติญาติ
ญาติผู้เสียชีวิตนะฮะ บอกกับเราทั้งน้ำตานะครับบอกว่าใน
โอ๊ตเนี่ยมีพฤติกรรมทุบตีแม่ทุกวัน
แม่ในโอ๊ตต้องหนีออกไปแอบนอนอยู่เพลิงริมถนน

คือแม่ในโอ๊ตเนี่ยเขารักลูกมากนะฮะ
แม้ว่าลูกจะเป็นแบบนี้แต่ว่าใครมาว่าลูกไม่ได้เลย
เงินที่ได้จากการเก็บของเก่านะ ก็เอามาให้ลูกคนนี้ใช้หมด
จนต้องมีคนตายถึงจะจับได้
ที่ผ่านมาคุ้มข้างรายวันนี่คือเขาทำร้ายใครยังไง?
ถือมีดไล่ฟันเขาไปด้วยคือถือมีดไล่ฟันแม่หนูลูกหนู

เป็นแบบนี้มานานหรือยังคะ เออ นานแล้วค่ะ
แต่มันทำร้ายแค่แม่มัน แต่ทีนี้มันพักหลังมันทำร้ายคนอื่นด้วย

แจ้งค่ะแจ้งหลายรอบมาก มาหลายรอบมากแต่จับไม่ได้ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าค่ะพี่
คือนางสาวสิริรัตน์กับญาติญาติติดใจการทำงานของตำรวจนะครับ
บอกว่าหลังจากที่ได้แจ้งความไปเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมกราคมตอนนั้นในโอ๊ตเนี่ยคลุมคลั่งแล้ว
แต่ไม่มีตำรวจมาระงับเหตุให้เมื่อเช้าก็ไปแจ้งความเนื่องจากเห็นว่าในโอ๊ตกำลังทำร้ายร่างกายแม่อยู่
พอตำรวจมาถึงแล้วไปที่บ้านในโอ๊ตเนี่ยเห็นว่าในโอ๊ตเนี่ยถือมีดอยู่นะ
แต่ตอนนั้นตำรวจเนี่ยกลับไปเขาบอกนี่ฮะ หนูก็ถึงถามไงว่าสะใจตำรวจหรือยังมีคนตายพอหรือยัง

ตายคนแรกนะครับซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยที่เป็นบุตรชายเจ้าของบ้านเนี่ยก็ถือวุฒิมีด

เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เกรงว่า ตัว จะไปทำร้ายบุคคลอื่นนะฮะ
หรือก่อเหตุเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจึง ให้วางอาวุธมีดนะฮะ
แล้วก็จะเข้าทำการจับกลุ่มนะฮะก็ปรากฏว่าหลังจากวางมีดได้สัก
ระยะหนึ่งก็หยิบอาวุธมีดขึ้นมาใหม่นะฮะ
แล้วก็ใช้อาวุธมีดเนี่ยวิ่งเข้ามาจะทำร้ายเจ้าที่ตำรวจ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการยิงปืนเนี่ยเตือนนะฮะหลายนัด
จนกระทั่งเข้ามาภัยมาถึงตัวก็มีความจำเป็น
ก็ใช้ ใช้อาวุธปืนยิงนะฮะถึงแก่ความตายครับ
แล้วก็ประวัติของในโอ๊ตผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เคยมีคดีชิงทรัพย์โดยมีอาวุธเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ในพื้นที่สอนอตลิ่งชันพอพ้นโทษออกมา
ก็มาทำอาชีพรับจ้างแล้วก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจนผ่าตัดสมองแล้วก็ไม่ทำงานอะไร
หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าคนในครอบครัวบอกว่าในโอ๊ตก็กลายเป็นติดยาเสพติดนะคะ
แต่ว่าในบ้านยังไม่เจอยาเสพติดนะคะคุณผู้ชม

ก็มอบหมายให้ทางมูลนิธินำศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ก็คือทั้งในโอ๊ตผู้ก่อเหตุและแม่ของในโอ๊ตเนี่ยนะคะ
ส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชเพื่อชันสูตรด้วยค่ะ
หลังจากนั้นก็ต้องรวบรวมรายละเอียดลงสำนวนนะคะ
แล้วก็ดำเนินการกันต่อตามขั้นตอนค่ะ